ให้เยอะ ทำไมต้องมีเสียงสั่นด้วย
ตามเขาไงแล้วแม่ตดแล้วมีเสียงสั่นเหรอ?
ความแปลกใหม่ไปทุก ไม่คือ ไม่คือคือพี่อะจะพูดตามเสียง แต่ละ เออ คน ที่มา
มันเป็นรู้เป็นอะไรไง เอ้าทำไมเวลาต่อจากพี่ม้าไม่เห็นแหลมเลย ก็พูดตามพี่ แล้วแต่บางทีพี่ม้าก็กดต่ำบางทีพี่ม้าก็ขึ้นสูงแล้วแต่ เราเราต้องเปลี่ยนไป
เรื่อย นะ เอาเอาข่าวแรกเอาข่าว เอาข่าวพี่ชอตเลยไหมหรืออะไร ค่ะ อยากรู้เรื่องนี้มาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของพี่ไปไหน คุณ

พี่เหมียวใช่ไหม เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะ

นี่ ดูสิใจเย็นมากเลยอะคุณหนุ่ม เยอะเนี่ยนี่นี่คือนี่คือหลังจากที่ราดน้ำมันแล้วนะนี่คือเขาตัดมาที่จุดจุดไฟแล้วนะ
ราดน้ำมันเนี่ยเททีละถังละถังละถังไปแล้วกลับมาเทซ้ำอีก

ดูเลย ไป เนี่ย เนี่ยมันน่าจะระเบิดทันทีเนาะ แล้วขี่
เขาสาดเข้าไปบนรถกระบะรถเก๋ง

มีคนผ่านไปมาตลอดเวลา นะครับ
รวบเรียบร้อยแล้วนะครับชายผมยาวนะฮะ

ได้รับความเสียหายถึงเจ็ดคันรวดเลยนะครับ
จากการสอบสวนนะครับพบว่าสติไม่สมประกอบ
แต่เคยเป็นถึงเศรษฐีเงินล้านมาก่อนนะคุณผู้ชมนะ นี่นะฮะ
ทางผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับบอกว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ที่สถานีตำรวจภูทรพานทองเนี่ยนะฮะได้รับแจ้งนะครับ
ในเขตตำบลหนองกะขะนะครับ หนองกะขะ ขอไข่สะอาดอ่านว่าอะไรกะขะ ขะ กะขะใช่ไหมถูกแล้วนะแล้วก็ตำบล อืม ขะ ขอไข่ขะเลย
หนองตำลึงเนี่ยนะฮะอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
เขาบอกมีชายผมยาวเนี่ยรูปร่างเนี่ยนะฮะ
ท้วมตะเวนก่อเหตุใช้น้ำมันราด
แล้วก็จุดไฟเผารถยนต์นะครับจากการตรวจสอบนะครับ
พบว่าเสียหายจำนวนทั้งหมดเจ็ดคันล่าสุดนะฮะ
ตำรวจได้กระจายกำลังติดตามนะฮะจนสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้
ชื่อว่านายวสิทธิ์อายุแค่ยี่สิบเก้าปีเองนะครับ
หมายเลขทะเบียนคชลสี่ห้าชนบุรี

จึงควบคุมตัวเขามาดำเนินการสอบสวน

หลังจากได้รับแจ้งนะจากทั้งที่ตำรวจเนี่ยก็รีบตามจับกลุ่มทันที
พบว่าคนร้ายคนนี้มีสติที่ไม่สมประกอบ
อ่านะฮะแล้วก็ยังให้การเนี่ยวกไปวนมานะครับ
ต้องมีการนำตัวไปตรวจสารเสพติดภายในร่างกายนะก่อนส่งไปตรวจสภาพทางจิตนะว่าปกติหรือไม่
หากพบว่านะครับมีจิตที่ไม่ปกติก็จะทำการบำบัดให้หายแล้วก็นำตัวเนี่ยไปดำเนินคดีนะครับ
จากการสอบถามผู้ต้องหานะครับได้กล่าวอ้างนะว่าตนเองนั้นเป็นสายลับนะคุณผู้ชม
เป็นสายลับนะมีหน้าที่ตามจับแชร์ลูกโซ่
ที่ถูกด่าทอเป็นประจำทั้งที่ตนเนี่ยเป็นคนของราชการ ใครด่าเจ้าของรถ
มีคนไปด่าเขานู่นนั่นเขาก็เลยไปจุดไฟเผาเลย
นะฮะหลังจากนั้นนี่นะฮะจากคำบอกเล่าของคนที่รู้จักคนคนนี้
ก็บอกก่อนหน้านี้เมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยนายวสุดเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่มีฐานะทีเดียวเลยนะฮะ
พ่อกับแม่เนี่ยทิ้งมรดกนะฮะเป็นที่ดินจำนวนมากนะฮะให้ไปขายมีเงินถึง สามสิบสอง ล้านบาท
แต่ในคนนี้นะฮะเอาไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยไปเปิดคลับนะฮะเสพยาเลี้ยงเพื่อน
เงินหมดไปแล้วก็เลยทำให้ตัวเองนั้นมีสติเพี้ยนนะฮะ
แล้วก็มักจะชอบอ้างตัวเองเป็นสายลับ
เนี่ย ดูสิแล้วจะทำยังไงอะ
วันดีคืนนี้เราขับรถไปจอดปุ๊บอยู่ดีมีคนมาจุดไฟเผาระเบิดรถเราระเบิดไปเลย
แล้วก็บอกว่า เออแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยเป็นสายลับนะ เป็นคนสติไม่ดี
เพราะพวกเธอเนี่ยมาด่าฉันก่อนที่จุดไฟเผาซะ เลย ต้องครอบคลุมดิ พี่ ต้องครอบคลุมแล้วก็ไปเก็บตังค์กับตา คนนี้เอง อัน นี้ประกันไม่ครอบคลุมใช่ไหม มัน ต้องเออเพราะมันไม่ได้มันเป็นเหตุที่ไม่รู้ว่าเกิด ไงอะโอ้โ ห มีคุณ ต้อง รู้นะไอ้เรื่องประกันอะไรต่างๆเราไม่เคยอ่าน
ทั้งหมดนะ ร้อยกว่าหน้าเนี่ยพวกเราไม่เคยอ่านทั้งหมด แล้วจะ ไม่ครอบคลุมไอ้สิ่งที่เกิดกับเราเสมอเลยเชียว ทั้ง ทั้งสุขภาพและ อุบัติเหตุ ได้หมด เออใช่ ใช่ ก็นั่นไง ตอน ตอนก่อนจะทำก็ ดีดีมากมีข้อยกเว้น
ผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ พอไปผ่าตัดไม่คุ้มค่ะโรคนี้ไม่คุ้ม อ่านอ่านดีๆอ่านดีๆทำดีๆถ้าอย่างนั้น นี่อีกเรื่องหนึ่งค่ะสลดมากเลยค่ะเป็น
เป็นเรื่องของช้างป่านะคะที่อ่างลือในค่ะมาถูกไฟฟ้าช็อตตายที่ไร่สับปะรด
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะทหารพรานที่ สิบสาม นะชุดฉอกร
เขาก็สนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่เขตแล้วค่ะ
รักษาพันธุ์สัตว์ป่าอ่างรือในเข้าตรวจสอบบริเวณภายในไร่สับปะรดแห่งหนึ่ง
มีเนื้อที่ สามสิบ ไร่ก็กว้างใหญ่มากเลยนะคะ
ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีพื้นที่ลอยต่อผืนป่าห้าจังหวัดของชลบุรีเนี่ยนะคะ

หลังจากได้รับเบาะแสว่ามีชาวบ้านบอกว่ามีช้างป่าเพศผู้ตัวใหญ่
ประมาณแปดปีน้ำหนักถึงสี่ตันถูกกระแสไฟฟ้าช็อตตาย
และถูกคนงานในไร่สับปะรดเนี่ยขุดหลุมฝังเอาไว้เพื่ออำพลางนะครับเพื่อทำลายหลักฐาน
คือชาวบ้านที่เห็นมาบอกนะก็รถแบ็คโฮมาขุดนี่มันคงจะไม่ใช่เล็กๆหรอกใช่ไหมคะคุณ
จากการสอบถามนายสมินจันสมุทรอายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นคนดูไร่
สมินจันสมุทรเป็นคนดูไล่
เป็นคนดูแลไล่สับปะรดบอกว่าซากช้างป่าตัวดังกล่าวนั้นคาดว่าเข้ามากัดกินภายในไร่
ทำให้ถูกลวดซึ่งขึงและปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตตาย
เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ด้วยความตกใจเกรงจะมีความผิด
ก็เลยไปจ้างรถแบ็คโฮลมาขุดหลุมแล้วก็ฝังกบซากช้าง
แล้วก็มีชาวบ้านพบเห็นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอย่างนี้นะคะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็เอารถแบ็คโฮอีกไม่รู้เจ้าเดิมเปล่า
มาขุดช้างขึ้นมา โ อ้โหคุณหนักสี่ตันอะสี่ร้อยโลอะ ตัวใหญ่ มาก เลยอะ
แล้วก็นำซากไปรักษาไว้ที่ฐานปฏิบัติการ
เพื่อให้สัตวแพทย์มาผ่าพิสูจน์ว่าถูกทำร้ายหรือว่าถูกกระแสไฟฟ้าช็อตนะฮะ
ซึ่งเบื้องต้นในสมินอ้างว่า
ไร่สับปะรดดังกล่าวเป็นของนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่ง

แล้วก็อยู่ที่อำเภอบางละมุงเนี่ยนะคะ

ทำให้ต้องขึงลวดแล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อไล่ช้าง

ผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองเนี่ยนะคะ

เรื่องต้นพบรอยไหม้ที่หลังใบหูของช้าง

ขณะนี้ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีใด
เพราะจะต้องพิสูจน์หลักฐานก่อนนะคะ
ซึ่งจะต้องรอการผ่าพิสูจน
ตอนนี้ก็คือพูดจากสภาพภายนอกเท่านั้นว่ามีรอยไหม้ที่หู
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยนะ
ท่านก็เป็นภูมิกับที่สพบทองบอกว่า
ปกติลวดที่ใช้ขึงกันสัตว์ป่านะฮะ

แต่อันนี้ฟาดไฟบ้านเลย
สองร้อยยี่สิบ อ๋อเขาจะมี
ใช่คือต่อสายตรงกับไฟบ้านเลย

ถ้าห้าสิบโวลต์เนี่ยมันจะกระเด็นออกมา
มันจะไม่มันจะคือตกใจใช่แล้วก็
แล้วก็ไม่ดูดติดไม่ถึงกับความตายนะคะ
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการนั้นจะต้องเข้ามาแจ้งความนะคะ

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องผ่าพิสูจน์ก่อน

เห็นบ่อยมากเลยข่าวนี้ที่ช้างลงมา กินอาหาร แล้วโดนไฟช็อตที่อาศัยของ เขา ใช่สงสาร เขา คือเดิมมันเป็นที่กินที่ ที่ที่ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงหน้าแล้งเนี่ยในป่าจะอาหารไม่พอเขาก็จะเ ข้ามากิน ที่อ่างลือในนี่แหละมีอยู่ตัวนึงอะเขาก็ต้อง ออกมาข้าง นอกเพื่อจะมา หากิน เราก็ไป ลุกล้ำที่ เขา
ไปยืนรอที่ถนนที่บรรทุกอ้อยแล้วก็รอ

แต่เมื่อกี้มีคนส่งไลน์เข้ามา
บอกว่าในจอมีข้อความไลน์ในใจมีแต่รถเมย์ อยาก

ผมอยากจะรู้ว่า มันเข้ากันตรงไหน

ไหน หรืออยากจะเกี้ยวเขาว่างั้น ไม่รู้
โอ้โหใช้ศัพท์บุเภสันนิวาส
คืออยากจะเกี้ยว อเจ้าเขาอย่างนั้น เหรอหรือยัง ไง แหม เออ อยากจะเกี้ยวเออเออเออ เออแหมโถดิ มีแซว มี แซวมีแซว อะ ทำไมวันนี้มีเหตุเกี่ยวกับเรื่องของการไฟไหม้ งั้น เสนอ เสนอ ข่าวนี้ให้เขาเลย ให้พี่หมื่นไปเลย
ว่าจะตายหมู่เป็นร้อยคนเลย

สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานความคืบหน้า

อย่างน้อยเลย สามสิบเจ็ด ศพ ศูนย์หาย หกสิบเก้า ราย
ซึ่งจำนวนมากที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเด็กมากถึงประมาณ สี่สิบเอ็ด รายด้วยกันโอ้
ทั้งเหยื่อส่วนใหญ่ก็ติดอยู่ในโรงภาพยนตร์

จนถือว่านับเป็นโศกนาฏกรรม
เพลิงไหม้ครั้งร้ายแรงที่สุดของรัสเซียในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมตามเวลาท้องถิ่น

ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์รวมความบันเทิงเลย
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงภาพยนตร์นะคะร้านโบลิ่งสวนสนุกสำหรับเด็ก
โดยเพลิงที่ลุกลามอย่างรวดเร็วและรุนแรง
ถึงกับทำให้หลังคาของโรงภาพยนตร์สองโรงถล่มลงมา
โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้พบเหยื่อเคาะร้าย สิบสาม ราย
เสียชีวิตสลดในโรงภาพยนตร์โรงที่หนึ่ง
ขณะที่ทีมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมฉีดน้ำนานอย่างน้อยถึงห้าชั่วโมงด้วยกัน
จึงสามารถควบคุมเพลิงให้สงบลงได้นะคะ

เมืองต้นมีการเปิดเผยว่าต้นเพลิงของเหตุเพลิงไหม้สลดครั้งนี้
เกิดขึ้นที่บริเวณบ่อเล่นโฟมในส่วนของสวนสนุก
หลังจากมีเด็กคนนึงไปจุดบุหรี่ค่ะ

จนทำให้โฟมที่โดนความร้อนแล้วระเบิดราวกับเป็นแบบดินปืน
เป็นเหตุให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วบริเวณชั้นบนของห้าง

กำลังเร่งสืบหาสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้

ก็ทำให้มีผู้คนหลายคนไม่สามารถหนีออกมาจากห้างได้ทัน
ก็ตัดสินใจกระโดดลงมาจากหน้าต่างของอาคารค่ะ
ขณะที่ยังมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอสุดสลดบนโลกออนไลน์

ต่อมาก็ทราบชื่อว่าเด็กชายเซอร์เกมอซาเลนโก
ได้ตัดสินใจกระโดดลงมาจากหน้าต่างบานนึง
ที่เปิดอยู่จนร่างกระแทกกับกันศาสตร์
ทำให้ผู้ที่เห็นเหตุการณ์กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ
อีกทั้งหนึ่งในเด็กที่ประสบโศกนาฏกรรมครั้งนี้
ก็เป็นเด็กหญิงนะคะวัยสิบสองปีชื่อเด็กหญิงวีกา

แล้วก็แจ้งเหตุข่าวร้ายว่าเขาติดอยู่ในห้างที่กำลังถูกไฟไหม้อยู่
และขณะนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมของเด็กหญิงดีกาว่าเป็นเช่นไร
จนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบหก มีนาแม้ไฟจะสงบลงแล้ว
แต่พนักงานดับเพลิงนั้นก็ยังไม่สามารถขึ้นไปที่ชั้นสี่
ของห้างได้อยู่ดีเนื่องจากว่าความร้อนยังคงคุกกลุ่น
และอุณหภูมิสูงเกินไปหลังเกิดเพลิงไหม้นั่นเองค่ะ

คือมันร้อนระอุอยู่ด้านบนไปหมดเลย
ดังนั้นตอนนี้ก็รายชื่อทั้งหมด
ว่าเสียชีวิตทั้งหมดกี่คนยังไม่แน่นอน
เพราะว่ามีบางคนที่ยังสูญหายไปอยู่นั่นเอง คือ
คือเป็นตึกที่มีช่องอากาศน้อยอยู่แล้ว

ใช่ค่ะหนึ่งพันกิโลเท่ากับตัน
จะพูดว่าว่าพันอะไรจะไปพูดว่าร้อย ครับ ช่วง

ช่วงหน้าแม่ชีลอยน้ำได้

แต่อาจารย์เจษฎาออกมาบอกแล้วบอกไม่ใช่
นี่ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์ไขมันเยอะ

แจ้งว่ามีจราเข้หลุดเข้าไปในบ้านเลขที่
ทับหนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่แปดนะคะที่ศรีรชา

นอนอยู่ใกล้กับเด็กที่กำลังเล่นน้ำ
อยู่ในอ่างพลาสติกนี่นะคะ

จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อขอความช่วยเหลือ

โดยใช้ผ้าปิดตาจอราเข้ไว้แล้วก็ใช้เชือกมัดเท้า
การจับครั้งนี้ต้องใช้ชาวบ้านถึงสี่คน

อ๋อคิดว่าจราเข้
ถึงจะยกจราเข้ขึ้นจากคลองได้

นี่นะจราเข้ตัวดังกล่าวนะคะ

ขนาดความยาว สาม เมตรกว่านะฮะสามเมตรกว่า

ได้เดินทางมาตรวจสอบและได้ประสานงาน

อยากให้เจ้าหน้าที่จับเจ้ากล้าไปดูแลทีเถอะโยมเอ
เนื่องจากทางวัดดูแลไม่ไหวแล้ว

อันนั้นผ้าเหรอผ้า ผ้าผูกตาไง

เกรงว่าจะไปทำร้ายชาวบ้านที่รับบาดเจ็บ

ใช่ไหมเนี่ยโอ๊ยตัวใหญ่ตัวโต
คือตัวก็ไม่ใช่เล็กใหญ่โต
แล้วมันนอนอยู่ใกล้เด็กกำลังเล่นในกระมังอ่างน้ำ

เกงเขากางเกงทำงานกู้ภัยกู้ภัย
กู้ภัยเพียวเยี้ยงไทยเพียวเยี้ยงไทย
คือมาตามคลองแล้วก็ขึ้นมาข้างเด็ก

เข้าที่บ้านเลขที่เลยนะคะขออีกรอบนึงค่ะ หกเจ็ดทับหนึ่งหนึ่งห้า หกเจ็ด

ซื่ออากาศไม่ดีเหมือนฝนจะตก
มันไม่มีแดดเท่านั้นเองแต่ไม่ตก
ยังหัวสีเขียวรักรถเมย์คนเดียวสีชมพู

เนื้อข้อความเนี่ยมันไม่สื่อเลยว่ารักรถเมย์เพราะอะไร

เข้ากันตรงไหน คือไทยรัฐยังสีเขียว
รักรถเมย์คนเดียวไง สีชมพู

ถ้าไทยรัฐสีเขียวขนาดไทยรัฐยังสีเขียว

จะสัมผัสกับอะไรเออเดียวไง เขาอุตส่าห์แบบรักรถเมล์คนเดียว แล้วไงสีชมพู เขียวเปรี้ยว อ๋อเดียว

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววางปากกาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครทิ้งใคร

ใช่ไหมนั่นน่ะ คนละเดี่ยวแล้วพี่
มันเดี๋ยว เดี๋ยวหัวสีเขียวเดี๋ยวจะหลงรักรถเมย์อะไรอย่างเงี้ย อ๋อโอเคโอเคโอเค

อันนี้โป๊ะ

นะครับฮือฮากันเหลือเกินนี่เป็นไง
ล่ะ ไม่ใช่เขาพิงอยู่ไง นี่ ไหว้แล้วไหว้แล้ว ลอยยัง

นี่นี่ลึกแค่ไหนเนี่ยนี่ลอย

พี่เดี๋ยวขอโทษนะ ก็ยืนอยู่

ไม่จมไงพี่หนุ่มไงอยู่เท่าเดิมไงคะ ไหน

ขาเตะไหมสกายน้ำไหมไม่นะ อะขัดสมาธิแล้ว
ขัดสมาธิแล้ว นั่งขัดสมาธิขึ้นแล้วค่ะ

แล้วก็มีชาวเน็ตพิมพ์คำว่าสาธุ
แล้วก็เลขเก้าเก้าเก้านะครับเมื่อได้ชมคลิปนี้ไปนะ

หรือเปล่าหรือเป็นเรื่องปกติที่คนสามารถทำได้หรือเปล่า

ล่าสุดนะครับนายกิติศักดิ์ บุญมาศ

ซึ่งเป็นผู้โพสต์คลิปดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ก็เปิดเผยว่าตนเองเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้เพียง

ชีลอยน้ำเนี่ยอยู่ในหลายท่ามากนี่เปลี่ยนแล้วกำลังลอยอย่างนี้แล้ว

นี่นะ อันนี้เล่นบ่อย
ทั้งท่าสมาธินอนตะแคงขวาตะแคงซ้ายว่างั้นอันนี้ยังไม่ตะแคงนะ

ตนได้ยินมาว่าแม่ชีคนนี้เนี่ยอยู่วัดมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ไม่ทราบว่านอกเหนือจากแม่ชีแล้วเนี่ยใครที่สามารถลงไปในสระน้ำได้อีกบ้าง
ซึ่งสมัยก่อนสระแห่งน้ำแห่งนี้เป็นสระน้ำธรรมดาเท่านั้นเอง
กางแขนแล้วนี่นะกางแขนนะ

นายกิติศักดิ์เล่าต่อบอกว่าได้ยินมาว่าแม่ชีเนี่ยเคยลอยอยู่ริมแม่น้ำแควน้อยด้วยแต่ตนเนี่ยเกิดไม่ทัน นะครับ
ส่วนตัวมองว่าหากคนธรรมดาลงไปในน้ำต้องจมน้ำแน่ๆถ้าไม่เอาเท้าดีดน้ำหรือตีน้ำหรือว่ามือว่ายน้ำ
แต่แม่ชีเนี่ยพอลงไปก็ลอยตัวได้แบบนี้ทั้งที่มือเท้าเนี่ยอยู่นิ่งมีบางคนบอกว่าสระน้ำเนี่ยเป็นสระเกลือหรือเปล่า
แต่ตนเองก็สังเกตเหมือนกันนะครับว่าเป็นน้ำปกติเห็นเป็นสีฟ้าน่าจะเพราะว่าพื้นข้างในสระเนี่ยนะ เป็นสีฟ้าเหมือนกัน
ทั้งนี้การแสดงหนึ่งรอบจะต้องมีคนมาดูอย่างน้อย ยี่สิบคน ใช่เขาเขียนอย่างนี้เลยทั้งนี้การแสดงหนึ่งรอบจะต้องมีคนมาดูอย่างน้อยยี่สิบคนเรียกเก็บเงินวงเล็บทำบุญคนละสิบบาทต่อรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้คำว่าการแสดง
หลายรอบนี้แม่ชีจะเป็นปอดบวมไหม
อยู่ในสระนานเกินบวมอยู่นั่นไงไม่ท่านอิทธิฤทธิท่านอิทธิฤทธิ์
อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรฮะเนี่ย แม่หนูตอนสาวๆก็ลอยน้ำได้

เขาบอกว่าถ้าอ้วนแล้วจะลอยอาจารย์เจดอะไรเนี่ย

ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพัฒน์
ภาควิชาชีววิทยานะคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย

กรณีที่แม่ชีลอยน้ำได้มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล
ไม่เกี่ยวข้องกับอิทธิฤทธปฏิหารแต่อย่างใด
ซึ่งมีทั้งผู้เชี่ยวชาญคุณวิทูลมากมี
ผู้ฝึกสอนว่ายน้ำของสมาคมผู้ฝึกสอนว่ายน้ำแห่งประเทศไทย
ให้ความรู้และกระจ่าง เช่นกันนะครับว่าว่า ยังไงคะ
การลอยตัวในน้ำในครั้งนี้เนี่ยใครก็สามารถทำได้

เพียงแต่ต้องได้รับการฝึกฝนใช้เวลานาน
โดยหลักทั่วไปนะฮะที่ทำให้ลอยน้ำไร้มือหรือเท้าพยุงช่วย
คือต้องตั้งสมาธิกำหนดจิตกำหนดลมหายใจ
ร่างต้องขนานไปกับสายน้ำไม่อยู่ในแนวดิ่ง
ยิ่งคนอ้วนมีไขมันมากยิ่งลอยอยู่ในน้ำได้นาน

มันไม่ใช่แนว อาจจะเป็นแรงแรงแบบ หรืออะไร ไม่ใช่มันยิ่งเบาสิยิ่งลอย
ใบไม้กลับไปลอยน้ำเชื่อไหมพอเห็นข่าวนี้อยากกลับไปลองลอยน้ำดูเลยว่า
มันจะลอยได้เปล่าจริงความรู้สึกมันแบบอยากลง
อันนั้นเยอะไปนิดสระว่ายน้ำ
เราลองในสระว่ายน้ำก่อน
ก็พอ แต่อันนี้อันนี้อาจจะเข้าใจได้แต่อันที่นอนมันลอยได้อยู่แล้ว
อยากให้แม่ชีไปลอยที่สระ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

ว่ายน้ำไม่เป็นลงเรือสวดมนต์ไหม

แล้วเวลากลับบ้านลำปางไม่ขึ้นเครื่องเลย ก็ไม่กลัวนี่ กลับลำปางก็ โอ้เครื่องเล็กไหม สวดมนต์ ขึ้นค่ะ ไหนคุณทำยังไง ก็สวดมนต์ ใช้สวดบทไหนบทไหน

คะท่านอยู่ข้างบน มองอย่างนี้เลยพี่เหมียวเนี่ยอย่างนี้เลย บ้าแต่คนที่กลัวเขากลัวจริง ผมก็เอ๊ะแองจี้จะมองใครวะข้างบน ผมก็มองไม่เห็นมีมีแต่ฝา แหมพี่หนุ่ม
อาจารย์ลักษณ์ดันพูดแบบนั้นหนูก็ยิ่งปวดแรง

ผมเป็นคนมีดวงเครื่องบินตก

ผมขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมดูตัวเองแล้วผมจะต้องเครื่องบินตก

โทษนะผมอยากจะเอาเข่าสะกิด
อาจารย์ลักษณ์ให้เอาลงไปข้างล่าง
แล้วอาจารย์เราก็ไม่ยอมเขาก็ยอม แต่ผมบอกให้นะ แล้วเป็นคนพูดอะไรแม่นนะ
รักก็กลัวเครื่องบิน จริง ใช่ ก็มีสิทธิ์ ก็เขาดู

คือหนุ่มหยุดหรือยัง
หนุ่มหยุดยังจะหยุดไงอาจารย์ก็สังเกตเอาเองดิ
ฟ้าข้างหลังแลบแป๊บอาจารย์ว่าไง

พาแกรอด พาแกรอด กลัว
เอาฟังข่าวที่มันจะลงใจกันนะนิดนึงนะคะ

ก็ต้องออร่าจับกันเลยทีเดียวนะคะ

แล้วก็ขอให้ช่วยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาให้พร้อมเลย

ข่าวนี้ไม่มีพี่ขุนค่ะแต่มีพี่โดมปกรณ์ลำ
คุณเป๊กผลิตโชคแล้วก็ศิลปินอีกหลายคนเนี่ย
ตบเท้าเข้าร่วมโครงการกันเพียบเลยค่ะ

โครงการร้อยดวงใจเสียสละ

วงการนี้เองนะเห็นบอกนะครับว่า
นอกจากเป๊กกับโดมแล้วเนี่ยก็ยังมีศิลปินดารา
นักร้องนะร่วมพลังทำบุญเยอะมากนะครับ

จันจิกงไกอาไนกี้นิธิดลบอยพิษนุนิวจิ๋ว
อีกมากมายนะคะมีอีกมากมายเลยมาร่วมทำความดี
ทุกคนร่วมบริจาคให้เอาเงินเข้าโครงการนี้
เพราะว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลขาดแคลนเครื่องมือแพทย์
และอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะคุณ

ว่าทหารทุกคนเนี่ยเขามีหัวใจรักชาตินะครับ
บางคนเสียสละตัวเองอยู่ชายแดนภาคใต้
บางคนอยู่บริเวณพื้นที่สีแดงนะครับ
เพื่อปกป้องพวกเราเนี่ยจนพิการนะฮะ
ถึงเวลาที่เราเองต้องช่วยกันตอบแทนพวกเขาบ้างแล้วนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแฟนข่าวใส่ไข่จะรออะไรล่ะคะง่าย
ง่ายเลยทุกคนนั้นมีมือถืออยู่ในมือแล้วใช่ไหมคะ
กดพร้อมกันเลย เอามาร่วมกันบริจาคแต่บอกก่อนนะคะว่าครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ
เอาล่ะนี่เลยค่ะกดดอกจันทร์เก้า
ด ดอกจัน ดอกจัน ห้าห้าห้าเจ็ด เจ็ด

ตัวแล้วก็เจ็ดดอกจันทร์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยม
แล้วกดโทรออกกดดอกจันทร์
ด ดอกจันทร์ ห้า ห้า เจ็ด ดอกจัน หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่เหลี่ยม
แล้วกดโทรออกครั้งละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ส่วนใครที่อยากจะบริจาคผ่านบัญชีธนาคารต่าง
ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์
มาร่วมกันสร้างกุศลอันเป็นนิรันดิ์ท่านผู้ชมค่ะ
กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกกับโครงการร้อยดวงใจเสียสละ
เพื่อผู้เสียสละเพื่อให้ชีวิตของผู้ป่วย
รอโอกาสทางการศึกษาได้มีโอกาสได้ไปต่อ
และสามารถกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัว
และทำประโยชน์เพื่อสังคมต่อไป
ไม่มีงบก็ร่วมแชร์นะคะเป็นบุญกุศลค่ะ

ฟังข่าวดีปุ๊บเราก็ส่ง
ขึ้นมาทันทีเลย เสร็จปุ๊บนะฮะเขาจะขึ้นมาเลยนี่นะครับ

ขอบคุณท่านที่เสียสละเพื่อผู้เสียสละ
โรงพยาบาลฐานภาษีของคุณรู้เนี่ยนะฮะ

ก็คือเป็นการ รับบริจาคเรียบร้อยอย่างนี้ นะฮะ เรียบร้อยค่ะ

เขาก็จะไปเก็บกับค่าโทรศัพท์เรานี่แหละ

ร้อยบาทนะช่วงหน้านี่ไงข่าวพี่ชอตโต้บอกว่าโดนปลด อืมไม่รู้ก็พี่ชอตออกมาโต้ว่าเรื่องโดนปลดอะ จริงเหรอ

ก็ไม่รู้อีกอันนึงคือตามล่าอีกแล้วนะคะหนุ่มคนใหม่ของยายาว่าเป็นใคร

ถูกด่าไงคนนี้นะ คนนี้ถูกด่าเลย
ข่าวว่าเดี๋ยวตามข่าวมีสองหนุ่มเลยเหรอคะมีสองคนด้วยไม่รู้ใครบ้าง
เดี๋ยวกลับมาเห็นบอกคนหนึ่งเป็นครูดาบเลยเป็นนักกีฬาดาบนะ

กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะเรื่องของ คุณยาย่านะคะ
ก็เขาบอกว่า หยุดหายใจก่อนหนึ่งพูดต้องเล่าข่าวนี้ไงอะหยุดหายใจหนึ่งปืด
เขาบอกว่าณเดชน์เนี่ยจะ เล่าให้เหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้นะ
อ้าวคุณหนุ่มอี งี้งี้งี้ อีแหวง อีเลว พิษนี้เหรอ หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยเมื่อกี้
นึกออกไหม เขาบอกว่าคุณณเดชน์เนี่ยจะง้อเมื่อสายหรือเปล่า
เปิดชื่อสองหนุ่มเมื่อกี้อ่านมาในข่าวเป็นสามหนุ่มนะ
จะจีบคุณยาย่าเนี่ย คือยาย่าจะหวั่นไหวหรือเปล่า
เพราะว่าคนหนึ่งก็ดังมากคนนึงก็มีชื่อเสียงมาก

สำหรับความสัมพันธ์ของคุณณเดชนคุกิมิยะกับน้องยายาอุรัสยาเนี่ยนะคะ
ว่ามีปัญหาสั่นคลอนกันมาหนาหูมาก
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคะแต่ล่าสุดฝั่งแหล่งข่าว
ก็แจ้งว่าณเดชน์ที่ทำสาวยายางอนเดินหน้าง้อเต็มสูบ
หลังจากมาเจอกันที่งานบอลช่อง๓
แต่ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
เพราะว่าปล่อยเวลาเนิ่นนานไม่ยอมง้อยายา
จนมีหนุ่มใหม่เข้ามาทำคะแนนหัวใจ
เข้าซะแล้วนะคะคนแรก
ฟังนามสกุลก็แล้วกันเขาบอกว่าเป็นนุ่มหล่อ

โอเค อีกคนนึง

เป็นพี่ชายของคุณนั่นแหละค่ะ

บอกเป็นพี่ชายของคุณคิดเบนจรงคกุล
ในโซเชียลบอกว่าเป็นพี่ชาย
น้องแหละแต่นามสกุลเบนจรงคกุล

ก็เป็นซุปตาไอดอลสายเลือดไทยที่ไปโด่งดังที่แดนกิมจิ

ไม่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำหนังอยู่ด้วยกันนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีสปาร์คกันในกองถ่ายหรือเปล่า
หรือจะเป็นแผนโปรโมทผลงานหรือเปล่า

เต๋อใหม่เขาก็พบรักกันในกองได้ไง

อย่าเพิ่งสิ เออไม่รู้อันนี้อันนี้ตามข่าวนะคะ
แต่อีกหนึ่งหนุ่มที่มีรายชื่อเข้ามาว่าเป็นตัวจริงของคุณยาย่าก็คือ
หนุ่มหุ่นล่ำดีกรีนักกีฬาฟันดาบสากลทีมชาติไทย
อันนี้หล่อเลิศโปรไฟล์ดี

คุณนี่คุณนี่ คุณพอสสันเสริญ

เขาบอกว่ายังมีข่าวเมาส์แรงเลยว่า
หนุ่มคนใหม่นี้ไปตามเฝ้าถึงกองถ่ายโฆษณาด้วย
เพราะว่ามีชื่อของมือที่สามเข้ามาเอี่ยว
งานนี้แฟนก็เข้าไปกระนำคอมเมนต์เนี่ยแหละค่ะ
พร้อมกับส่งข้อความส่วนตัวไปต่อว่า

บอกให้ทุกคนว่าใจเย็นนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณณเดชน์ก็ได้ออกมาเคลียร์ใจแล้ว
ความสัมพันธ์ของตนกับยาย่ายังแข็งแรงเหมือนเดิม

ได้ดูถ่ายรูปกับแม่

คะทำไมไม่อยู่ใกล้กัน เอ้าเขาอยาก
คุณแม่ถ่ายใกล้กันไหมอะ ชอบอีนี่ไหม คุณอาจจะต้องเป็นลายต่อ

ไม่ใช่พี่หนุ่ม ไม่ใช่จริงๆค่ะ ยืนยันหนูไม่ใช่เพจใต้เตียงดารา ระวังเดี๋ยว

ใช่แต่ถามยืนยันไม่เป็นค่ะพี่หนูหนูมีแง่มุมแล้วก็ทัศนคติของตัวเอง

สวย สีเท่สีสี

เหรอ มาดูเรื่องร้อน
นิดนึงเมื่อกี้ทางมีคนส่งมาบอกว่าเอ่อ

เมื่อกี้นี้หมายเลขของอะไรนะ
โรงพยาบาล เดี๋ยวรถเมย์บอกให้ดอกเดี๋ยวรถเมย์บอกให้ สักนิดนึง
สักนิดหนึ่งนะฮะ ดิฉันได้แล้วดิฉันส่งไปแล้ว
จดอย่างนี้ค่ะ กดดอกจันนะคะ เก้า สี่ แปด
ดอกจันทร์ห้าห้าเจ็ดดอกจันทร์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยม
แล้วก็กดโทรออกขึ้นให้ด้วยค่ะ
ถึงจะหนุ่มกัญชัยแต่ในใจมีมดดำ

เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้เลยตอนนี้

แต่ดิฉันว่าคงจะมีช่องทางให้

วันนี้พี่ชอตก็ควงคุณเอสออกมาพูดแล้วว่าความจริงคืออะไร
ร้อนชาเลยนะครับกับข่าวปลดสายฟ้าฟาดพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุล
มาเลยค่ะเปิดบวงสวงละคร
แล้วก็ยืนคู่กับคุณเอสเลยนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์เลย

เอาอ้าวงั้นก็ ลองไปฟังเสียงพี่ชอตกันดูค่ะ

พี่ว่าตำแหน่งมันเป็นเรื่องหัวโขนแหละแต่ว่า

ส่วนที่บอกว่าโดนปลดหลุดอะไรต่างนานา
ตอนนี้โดยตำแหน่งที่ได้รับมาเนี่ย

แกมมี่ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางกลุ่ม
สิริวัฒนภักดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ
ก็จะมีคุณภัยบูลเป็นประธานกรรมการ
แล้วก็มีคุณหนุ่มถาปนะเป็นประธานกรรมการบริหาร

ว่าเรื่องแบบนี้บางทีพูดกันก็

พี่คงนั่งอยู่เฉยแล้วไม่มีงานออกมา

คนเก่าคนแก่ทำงานมาเยอะและแข็งแรงกันหมดแล้ว
รู้สึกว่าสมควรแก่เวลาแล้วที่พี่จะต้องถอยออกมา
น้องจะได้เติบโตถ้าพี่ยังอยู่เขาก็จะไม่โตกันจริงสักที
น้องคนทำงานเหมือนเดิมทุกประการไม่ได้มีการขยับปรับเปลี่ยนกันไปไหน
มีพี่คนเดียวที่ถอยออกมานะฮะ
ส่วนที่บอกว่าถูกปลดสายฟ้าฟาดอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ทราบจริง

เพราะว่าพี่อยู่ตรงนี้มานานแล้วก็มีข่าวสารต่างนี้นะคะ
คุณมาสสีเขียวไว้นี่ใช่ไหมคุณมาสสีเขียวไว้ด้วยนะคุณต๊ะคุณต๊ะใช่
ใช่ต่อจากสีม่วง
ผมก็ไม่อันอื่นสีม่วงหมดเลยคุณมาร์คเนี่ย มาร์คอันนี้หมาย
ความว่าอันนี้ต้องพูด

อีแทงข้างหลัง อีคนแทงข้างหลังอีไนท์วิไซเบสอีหอกข้างแคร่
สุภาษิตวันนี้เรื่องที่บอกว่าตะนารากรได้โพสต์ภาพ
ก็เลยถามพี่ชอตว่าแล้วพี่ชอตรู้ไหมเนี่ยโซเชียลร้อนระอุเลย

พี่ชอตบอกว่าไม่รู้จริงไม่มีอะไรจะฝากบอกเขาหรอก
ตะก็เป็นนักข่าวแน่นอนว่าเพราะเขารู้ข่าวอะไร
สัญชาติยานของความเป็นนักข่าวก็ต้องแพร่กระจายอะไรเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
แต่พี่ไม่รู้สึกอะไรขอบคุณจริงนะคะทุกคนที่เป็นห่วง

อีกไหมไม่มีสีเขียวแล้วจบนะ โอเคเอาโป๊ปหน่อยไหมโป๊ปนะ พี่สาวโป๊ปนะฮะ
สุดทนโพสต์คลิปนะฮะวินาทีที่แฟนคลับเนี่ยลุมปลาของใส่แล้วก็
รถนะเอาไปดูนะนะครับพี่เติ้งนะพี่สาวของโป๊ปนะฮะ
ได้มีการโพสต์คลิปวินาทีแฟนคลับลุงโป๊ปทุบรถทุบกระจกรถนะครับ
ปลาของใส่นะครับลั่นรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย

นะครับเขาก็ได้มีการโพสต์นะฮะอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะฮะ

ช่วยตระหนักนะฮะลงไปที่หัวใจสักนิดนึงนะคะ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือความรักความหวังดีต่อกันหรือ
วันนี้เป็นวันที่ไปงานกับน้องและรู้สึกแย่และไม่ปลอดภัยมากที่สุด
ทั้งเรื่องการดูแลความปลอดภัยให้กับศิลปินของผู้จัดงานนี้
และมารยาทของคนที่มารอส่ง
ไม่ว่าจะเป็นการปลาของใส่การทุบรถบ้างทุบกระจกรถบ้างคืออะไรคะ
พฤติกรรมเช่นนี้คือการแสดงความรักและให้กำลังใจที่มีต่อกันจริงเหรอคะ
ปลเติ้งต้องขอโทษน้องอิ้งใช่ไหมฮะกับคุณพ่อมากนะคะ
เรื่องที่ไม่สามารถเซ็นรายชื่อเซ็นลายเซ็นที่กระเป๋าของน้องได้นะครับ
แล้วก็ทำกล้องถ่ายรูปของน้องตกท่อด้วย
เนื่องจาก เหตุสุดวิสัยจากเหตุการณ์ที่เห็นตามคลิปนั่นแหละ คือ
คือเวลาคนที่ข้างไคร้หรือว่าปิติมากอยู่ด้วยกันอย่างนี้

ผมว่าทีมงานเขาคงอาจจะพยายามเต็มที่แล้วเหมือนกันแต่ว่าด้วยฝูงมหาชนน่ะที่เขารักโป๊ป
นะอันนี้ก็เข้าใจบางทีเนี่ยคนที่มากันโป๊ปเนี่ยอาจจะมียี่สิบคน อาจจะน้อย
สมมุตินะอาจจะมี ยี่สิบ คน แต่ถ้าแฟนคลับมา สองร้อย สามร้อย คนเนี่ยยี่สิบ คนก็เอาไม่อยู่
แล้วทุก สองร้อย คนนี้พุ่งเข้ามาด้วยแรงเดียวกันเลยนะ ถูกต้องมันเหมือนคลื่นปืดขึ้นมาอย่างเงี้ย ใช่นะ คือถ้าถ้าถ้าหากว่ากันรุนแรง

เพราะ ฉะนั้นก็ต้องฝากบอกแฟนคลับคุณโป๊ปว่า ใช่

ธนุถนอมหน่อยเดี๋ยวคุณโป๊ป
จัสตินบีเบอร์ไงเคยพูดมาอย่างนี้แล้วจับ

หมายถึงบีบเข้าไปอย่างนั้นสงสารเขานะ
นี่ไงมีแฟนบอกว่าถนอมพี่ขุนไว้หน่อยนะคะ

ในช่วงหน้ามาดูคุณแอฟพูดถึงเรื่อง

เป็นคนตรง เอากลับมาค่ะ

บอกว่าลูกเหลือเราแค่คนเดียว

คืออย่างนี้คือมีคนไปถามคุณแอฟถึงเรื่องงานละครนะฮะ
สำหรับนางเอกสาวคุณแอฟทักษะออนที่เจ้าตัวเนี่ยห่างหายจากละครไปนานแล้ว นะครับอืม
แล้วก็ตั้งแต่สาวแอฟเนี่ยประกาศเป็นซิงเกิลมัมนะครับ
ก็มีผู้จัดหลายคนส่งบทละครเข้ามาให้เธอนะครับ
เพราะว่าเธอเนี่ยหายไปนานนะ ฮะแต่ตอนนี้เนี่ยที่ยังไม่ตกลงรับก็เพราะว่าสาวแอฟเนี่ยยังเป็นห่วงลูกน้องปีใหม่นั่นเองนะครับ อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยลูกเนี่ยเหลือตัวเองอยู่แค่คนเดียวไม่อยากทิ้งลูกไปทำงานนะครับ

บางอันอาจจะขอโฮไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือไม่ใช่ว่าเรื่องงานนะคะแต่ว่าอยากส่งลูกเรียนให้เรียบร้อยก่อน
อย่างที่บอกเดี๋ยวกลางปีน้องจะขึ้นอนุบาลหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียนยาวขึ้นคือตอนนี้เขาก็มีเราอยู่คนเดียวแล้ว
แล้วถ้าเราจะทิ้งเขาไปทำงานอีกอะไรอย่างนี้
นอกจากว่าเขาเป็นฝ่ายทิ้งเราไปโรงเรียนก่อน
คำนี้เหรอที่คุณว่าสะเทือน
ก็นี่แหละครับก็คือบอกมีเราอยู่คนเดียว
เขาเป็นแม่ความผูกพันก็ต้องไปดู

ลูกหนิงก็แต่งอะนิรินอะ
ก็ไปด้วยไหม แต่งแล้ว จะไปกันนะ แต่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปกับกับมาอยู่ไป
อ๋อเหรอน่ารัก
อยากให้ลูกแต่งเป็นไอ้เนี่ย เป็นไอ้ ไอ้ไอ้ Disney on Ice เอเรียลที่เป็นนางเงือก
แฟนของโมอาน่าที่มันเป็นรอยสักเยอะ
พี่นี่พาลูกแต่งตัวดูสิ เป็นคนคุณแจ๊สนี่ไปดูข้อความคุณ

ของเธอพรุ่งนี้แต่เราต้องทำงานเพื่อครอบครัวเราเลยต้องจัดวันนี้เธอมันนักเลงพอ
ไม่งี่เง่าเหมือนผู้หญิงบางคนที่เอาวันสำคัญตัวเองเป็นที่ตั้ง
กดดันคนรักตัวเองดีใจที่มีเธอฉันรักเธอมากนะ
พูดด้วยปากเองมันไม่ชินเพราะเราใช้ไอจีผ่านเห็นผ่านความในใจกัน
ถึงวันนี้ไม่มีอะไรให้แต่อย่าลืมว่าเงินอยู่ที่เธอหมดแล้ว
แพงแค่ไหนไปซื้อเอาผัวไม่เครียด
ตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก๋งติดแก๊สแจ๊สสปุตนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก

เอาเลยแจงซื้อให้หมดเลยจ้ะ ลูกสาวน่ารักมากเลยอะ
ลูกสาวเนี่ยสามขวบแล้ว
สามขวบแล้วนะคะเป็นเด็กอารมณ์ดีถอดแบบพ่อมาเป๊ะมีรูปไหมนี่ไงนี่ไง
โอเคนะครับเวลาหมดจริงนะฮะลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอคุณมดดำคุณเหมียวไหม

แล้วก็คุณม้าพี่ม้านะฟังพี่ม้าบ่นหน่อยแล้วกันนะ

แก่แล้วไปก่อนละสวัสดีครับ